คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ
คือมีวัยรุ่นยิงกันที่หน้าห้องเช่าอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
คือบาดเจ็บสาหัสก่อนสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสามคนเลยนะคะ
ลักษณะการเกิดเหตุก็เป็นในลักษณะที่ว่ากลุ่มผู้ตายกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาตั้งวงดื่มเหล้าใกล้กัน
กลุ่มผู้ตายเนี่ยเดินไปถามกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาอยู่ใกล้ใช่ไหม
แล้วเขาก็เดินไปถามกันว่ากินเหล้าเสียงดังไปหรือเปล่าอย่างนี้
แต่กลุ่มผู้ตายก็ตอบไปว่าไม่เป็นไร เราก็เสียงดังเหมือนกัน

แต่กลุ่มคนก่อเหตุเดินย้อนกลับไปยังไม่ถึงกลุ่มตัวเองเลย
กลับไปอีกทีเอาปืนยิงเจ็ดนัด
เขาบาดเจ็บสาหัสสามคนแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลทั้งสามคนนะคะ
วงเล่าหน้าห้องเช่าแต่คนละวงกัน
ใช่แต่อยู่ใกล้กันไงเนี่ยนำมาซึ่งการก่อเหตุแบบนี้
จับตัวคนร้ายได้ค่ะนำไปทำแผนโอ้โหเกือบโดนรุมประชาธรรมน่ะนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะหน้าห้องเช่าเลขที่เก้าสิบ
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยโอ้โหก็มีหัวกระสุนเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ห้าหัว
ปลอกกระสุนแปดปลอกกระจายอยู่หน้าห้องเช่าอะค่ะ
บาดเจ็บสามรายสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนายอนุรักษ์โชระเวกอายุสามสิบสามปี
นายฤทธิเกียรติปู่มั่นอายุยี่สิบห้าปี
ทั้งสองคนนี้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสามพราน
และนายวัชระเกรดบุญลืออายุสามสิบสี่ปี
ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลมหาชัยสอง

เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจรีกฤษณะทรัพเดช
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
นำตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำนะคะ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุก็คือนายธีรพงศ์พิมพา
ไปสอบปากคำที่สพสามพรานค่ะ
ตำรวจเนี่ยไปรวบตัวได้ที่บ้านแฟนสาว
ในอำเภอนครชัยศรี เขารับสารภาพค่ะ
แล้วก็รับสารภาพด้วยสีหน้านิ่งเฉยมาก
นี่ฮะนั่งอยู่เนี่ย หน้านิ่งเลย
แล้วก็บอกว่าอาวุธที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนไทยประดิษฐ์ทำเอง
แต่พอสอบประวัติผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย
ธีรพงศ์คนนี้เคยถูกดำเนินคดี
ข้อหาพยายามฆ่า
แล้วเพิ่งพ้นโทษออกมายี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา

คือกลับไปอยู่ในคุกก็เหมือนได้กลับไปเจอเพื่อนเจอเพื่อน
กลับไปในที่เก่าที่เราเคยเพิ่งจากมา
เพิ่งออกมาได้อาทิตย์เดียวอะมายิงคนอีกอะดูสิ
จากการสอบสวนเนี่ยนะคะทำให้รู้ว่า
นายวัชระเกรดบุญลือผู้ตายเนี่ยนะคะ
กับเพื่อนเพื่อนเขาก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่หน้าห้องเช่าอะค่ะครับ
นายธิรพงศ์ผู้ก่อเหตุก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่อีกกลุ่มหนึ่งหน้าห้องเช่าเหมือนกัน

กลุ่มผู้ก่อเหตุเดินไปถามกลุ่มผู้ตายว่า
กินเหล้ากันเสียงดังไปหรือเปล่า
แต่กลุ่มผู้ตายตอบว่า
ไม่เป็นไรทางนี้ก็เสียงดังเหมือนกันพี่น้องกันทั้งนั้นไม่เป็นไรหรอก
พอคุยกันจบแบบนี้นายธีรพงศ์เดินย้อนกลับไปยังไม่ถึงวงเล่าของตัวเองเลยด้วยซ้ำ
ย้อนไปหากลุ่มของผู้ตายอีกรอบนึงแล้วยิงใส่เลยอะค่ะ

กลุ่มผู้ตายกับกลุ่มผู้ก่อเหตุจากการตรวจสอบแล้วเหมือนกับว่าเขาเคยทะเลาะกันมาก่อนด้วยคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
คือเหมือนกับมีปัญหามีเรื่องบาดหมางกันกรณีที่ว่าเสียงท่อรถอะดังเกินไปแต่ตอนนั้นปรับความเข้าใจกันไปแล้วแต่เคยทะเลาะกันมาแล้วรอบหนึ่ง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

มาถึงยิงเลยไม่พูดไม่จาเลย
อาจจะเดินมาด่าสักนิดนึง
ก็ยังดีให้หนูได้ห้ามได้อะไรมั่ง

คือแบบหนูก็ไม่เข้าใจว่าแฟนหนูทำอะไรให้

คือเขายิงเนี่ยทำไมเขาไม่ดูว่ายิงยิงเป็นลายคนไป
ว่าเนี่ยใครมีเรื่องหรือไม่ก็ถามก่อนก็ได้

ตอนนั้นคนนั้นคนที่ยิงเดินมาแล้ว
ยืนเท้าเอวแล้วก็ยืนฟังแฟนหนูพูด
เสร็จแล้วเขาสองคนก็เดินกลับไป
แล้วคนนั้นก็เดินตามหลังไปแล้วก็กอดเอวคนชื่ออาม
แล้วก็บอกว่าไปพี่เราไปกินเหล้าต่อดีกว่า

คนที่ยิงอะค่ะเขายังเดินไม่ถึงวงเล่าเลย

คนนั้นเขาก็เดินวกกลับมาแล้วก็มายิงเลย
แต่พี่คนที่เป็นแฟนพี่เจ้าของห้อง

พี่ก็มีลูกมีเมียแล้ว
ทำไมพี่ไม่คิดมั่งพี่ไม่เห็นใจหนูมั่ง
หนูวางแผนอนาคตมากันเนี่ย
หนูจะแต่งงานกันแล้วพี่รู้บ้างไหม
แล้วพี่มาดับอนาคตแฟนหนูอย่างนี้

ขอไปเลย อ่า อืม

ไม่พูดอะไรเลยแล้วลุกขึ้นยืนเลยอะอืม
แล้วเชื่อว่าที่นายธิรพงศ์บอกว่ามีผู้หญิงอยู่ด้วย

แล้วก็มีอีกสองคนที่เป็นเจ้าของห้องกับแฟนเจ้าของห้อง
หลบเข้าห้องไปทัน ที่เขาดึงเข้าแล้วก็ปิดประตูกันไปก่อน ดูสิ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมค่ะพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศบอกว่าหลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยนะคะก็แจ้งข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

ก็นำตัวผู้ต้องหาส่งฝากขังต่อสารนะคะ

ก็ได้ กินเหล้ากันบริเวณตรงนี้
แล้วก็กลุ่มของ ผู้ต้องหา
ก็ดื่มเหล้ากันอีกวงหนึ่ง
ระยะห่างประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบเมตร
ซึ่งกลุ่มผู้ตายและกลุ่มฝ่ายผู้ต้องหาก็ ไม่ถูกกันมาก่อน
ผู้ต้องหาก็เป็นเดือดเป็นแค้นแทน กลุ่ม คู่อริของผู้ตาย
ก็เดินมาใช้ปืนยิง
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้อง นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปยื่นคำร้องขอให้สารขังระหว่างสอบสวน
แล้วก็จะต้องสอบสวนต่อไปเพื่อพิสูจน์ความผิด

คดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง
ซึ่งหลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ชาวบ้านเพื่อนญาติของผู้เสียชีวิตก็เนี่ยค่ะ ตะโกนสาบแช่งอะด้วยความโกรธแค
ผู้ต้องหาเนี่ยบางส่วนก็ปรีเข้าไปที่รถของตำรวจเลยนะคะ
กะจะแบบรุมประชาธรรมอะ
เพราะดูไม่สลดกับพฤติการที่ตัวเองก่อไว้เลยผู้ต้องหาคนนี้
คือจะกินเหล้าเมาเสียงดังหรือว่าจะท่อรถเสียงดัง
แต่ผลแห่งคำพิพากษาของเขาคือไม่ใช่การตาย
แล้วนายธิรพงศ์พิมพาเนี่ยดูแล้วเนี่ยโอ้โหจากประวัติ
แสดงว่ามีพัฒนาในเรื่องเร็วมาก
เคยติดคุกข้อหาพยายามฆ่าพ้นโทษออกมา